ปฏิเหตุนะครับคุณผู้ชมเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
มีรถเก๋งเสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า

คนในรถพ่อแม่ลูกถูกไฟคลอกเสียชีวิต

กระเด็นออกมาจากรถรอดเพียงคนเดียวครับ

ตีห้าที่ผ่านมาบนถนนสายสาม

ทะเบียนขอไข่จอจานสามเก้าเก้าสี่มรยอง
ถูกไฟไหม้และคลอกเสียหายทั้งคัน

และในรถมีสามคนถูกไฟคลอกเสียชีวิต

เห็นเหตุการณ์ทราบว่าตอนแรกเนี่ย

เข้าไปช่วยทุบกระจกรถ

พลเมืองดีก็เลยบอกให้หลับตาก่อน

ไฟมันลุกโหมพลึบขึ้นมา

ส่วนเด็กที่รอดเนี่ยเพราะว่ากระเด็นออกมา

พลเมืองดีก็ต้องหนีออกมา

ไฟก็เลยคลอกสามคนที่ตอนแรกยังคงมีสติอยู่

ต้องรอให้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำเข้าไป

ไฟจึงสงบลงแต่
ทุกคนก็เสียชีวิตไปแล้วถูกไฟคลอกไปแล้วนะฮะ

ก็เลยเสียหลักไปชนกับเสาไฟข้างทาง

ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อคนเจ็บและเสียชีวิต

ไปยังโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็
อยู่ที่โรงพยาบาลบางละมุงนะครับแล้วก็ต้อง
ต้องตรวจสอบต่อไปว่าเป็นใครบ้าง